คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
บรรยากาศที่วัดนวลจันทร์พิธีชาปนกิจศพพ่อดมนะคะ
มีคนทั้งในและนอกวงการมาร่วมส่งพ่อดมเป็นครั้งสุดท้ายกันเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยแจ๊ดชวนชื่นลูกชายนะคะได้ทำการบวชหน้าไฟ
ซึ่งถือว่าเป็นการบวชครั้งแรกของเจ้าตัวอีกด้วย
แม้ว่าตลอดห้าคืนในการสวดอภิษฐรรมศพ
ลูกทุกคนจะพยายามสนุกสนานตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อก็ตาม
แต่วันสุดท้ายนี้มีหลายช่วงค่ะที่หลายคนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆ
สูญเสียพ่อเข้มแข็งไม่ได้ เข้มแข็งไม่ได้จริงๆ
ต่อไปนี้ไม่มีพ่อที่คอยสอนคอยห่วงใหญ่
ไม่อยากไม่อยากทำแบบนี้นะแต่มันคือออกมาจากความรู้สึกที่เราสูญเสียพ่อ
จะเป็นคนเข้มแข็งจะไม่อ่อนแอแต่ว่าการร้องไห้
หรือจะเปรียบว่าเป็นการอ่อนแอแต่ขอเข้มแข็งในการสู้ชีวิต
และช่วงก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจนะคะ
ทางครอบครัวชวนชื่นได้จัดการแสดงทางด้านศิลปะวัฒนธรรม
ที่จัดขึ้นเพื่อพ่อดมเป็นครั้งสุดท้ายหลายชุด
ลิเกเด็กหุ่นละครเล็กโจหลุยการขับร้องบทกรรม
การขับร้องบทเพลงอะไรจากศิลปินชื่อดังผ่านการบันเลงบทเพลง
ดมในดวงใจผ่านแซ็กโซโฟนนะคะรวมไปถึงการแหล่ประวัติพ่อดม
โดยครูวัยพฤษเพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้จะแสดงที่หน้าเมนห้ายอด
เป็นเมนลอยที่ทางคนรักพ่อดมร่วมกับครอบครัวชวนชื่น
ได้นำมาตั้งไว้สำหรับพิธีครั้งนี้
จิ้มชวนชื่นยอมรับว่าสุดซึ้งใจในความรักที่ทุกคนมอบให้แก่พ่อดมและครอบครัวชวนชื่น
พร้อมขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจ
และให้การช่วยเหลือพิธีการที่ผ่านมาเป็นอย่างดีนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะนำอัฐิบางส่วนไปลอยอังคารที่สัตหีบด้วยนะคะคุณผู้ชม
ตลอดห้าคืนที่ผ่านมา
เราได้เห็นบรรยากาศนะคะพิธีสวดอภิษฐรรม
ทุกคืนจะมีการแสดงทุกคืน
คนที่มาร่วมงานก็จะแต่งกายด้วยสีชมพู
แต่ว่าวันนี้เป็นการส่งพ่อดมเป็นครั้งสุดท้าย
ทุกคนก็พร้อมใจกันใส่ชุดทำตามประเพณีนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวชวนชื่นมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ